เปิดผ้าม่านกั้น ผ้าม่าน กั้นผ้า ม่านกั้ง
สาวหมอลำสิพามวล
สาวขอเชิญชวน
ออกมาม่วนหน้าเวที
แต่ว่าตอนนี้เวทีปิดแล้วจ้า
เพราะว่าพ่อเอ๊ก็บอกว่าปิดวิกแล้ว
หน้าฝนระเบียบวัฒนศิลป์ปิดวิกไปเรียบร้อยแล้วนี่

ภาษาอีสานพวแพแว่นะคะ
พ่อเอก็รีวิวเลยค่ะว่างานวงซีซั่นเนี่ยทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
เรื่องของพระเอกนางเอกหมอลำของคณะก็สลับสับเปลี่ยนกันบ้าง
นารากรก็กลับมาประจำการค่ะ
ส่วนเปิดฤดูการปีหน้าเตรียมจัดใหญ่เลยค่ะพระนางหมอลำใหม่เขาเพียบเลย
แล้วก็พักสามเดือนหลายคนว่าเอ้าพ่อเอสทางเฮ็ดอียัง
เจ้าเฮ็ดอียังทำกลุ่มปิดทำเพจเผิดไงก็คือไม่ต้องมาออกโชว์ข้างนอก
ก็คือไลฟ์ในเฟซบุ๊ค เอา ถูก ต้องแฟนๆจะได้หายคิดถึงค่ะ
ส่วนเตายองเฮ็ดอียัง ถ่ายนั่งถ่ายละคร ถ่ายงานที่ติดต่อมาเพียบเลยค่ะ
เอ็กบอกว่าด้วยปีนี้เป็นปีที่วงระเบียบเจอหนักที่สุดนะ
อุปสรรคต่างนานามันคักอีหลีค่ะขนาดพายุพัดเวทีพังมาแล้ว
เรื่องอุบัติเหตุรถลาอีกเล็กน้อย
แต่พ่อเอ๊เชื่อว่าคันที่ว่าพ่อผ่านมาได้

สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังเวทีทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละ
พ่อแก่ภาพพ่อพิคเนตอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือซีซั่นหน้าครบรอบ หกสิบ ปีระเบียบวาทศิลป์

รถเสียรถพังอุบัติเหตุ

ปีนี้รู้สึกว่าชอบระเบียบมาก

ซีซั่นหน้าระเบียบจะมีสีสันอะไรใหม่ๆไหมคะแบบอันใหม่

เพราะว่ามันเป็นปีครบ หกสิบ ปีของระเบียบวาทะศิลป์ อาติดตามได้เด้อค่ะผ่านบันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเราน่ะไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเคลมเยอะ ซีอีหลีเลยค่ะ จ้ะ เออ ซีหลีว่ะ สนิทกับระเบียบ
วาทศิลป์มากอีกนิดหนึ่ง เขาก็จะแบบว่าชวนพวกเราไปขึ้นเวทีแล้วแต่ว่า พวกเราแบบแล้วพวกเราแบบเจมเนื้อเจมตัว อืม ปิดวิ่งหนีเหรอแซว เล่น เออ เออเออ พอละพอละ อืม นี่ถึง เขาปิดฤดูกาลแต่ไม่เป็นไรเขามีการ ไม่ใช่ว่าเขา ปิดวิกไปก่อนเหรอ